หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้ สวยเกิน เรียบร้อย ร้องไปด้วยความระมัดระวังนะคะ ครับ แม่จบลงไปแล้วนะครับก็เป็นเพลงที่สาม
นะครับแล้วก็เป็นเพลงเก่ง ไม่ใช่ง่ายนะคะฝ่าฟันอุปสรรคมาพอสมควรเลยทีเดียวกว่าจะเปิดเจอเพลงเก่งแล้วร้องจนเสร็จสิ้น
ไปแต่ว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบนะคะต้องรอฟังหลังคำเฉลย
จากคุณป่าก่อนว่าสุดท้ายแล้วจะถูกหมดทุกคำหรือเปล่า
มาดูกันนะครับถ้าผ่านไปได้
ก็จะไปสู่เพลงที่สี่นะครับ
บาทพร้อมกับตัวช่วยอีกหนึ่งตัว
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
น้องเบนส์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องเบนส์ร้อง

ร้องได้

เตะไปเที่ยวกับเพื่อน
ไปทำอะไรตามวัยของเราเหรอ?
ไม่ค่ะหนูอยากอยู่กับพ่อกับแม่มากกว่าค่ะ
อยากทำงานหาเงินให้เขามากกว่าค่ะ

บอกข้าไม่ไปนะเองไปเถอะ

พ่อก็เงียบไปค่ะเพราะว่าเขารู้เขาจะรู้นิสัยหนูว่าหนูเป็นคนยังไงเขาก็เลย
หนูทำงานหาเงินดีกว่าค่ะพี่
เพื่อแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ดีกว่าค่ะ

คุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงกับลูกที่ดีแบบนี้

ห่วงอย่างเดียวว่าอย่าทำงานหนักเกินไป

เขาจะบอกค่ะแม่คะวันนี้น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนที่นั่นที่นี่
เขาจะบอกเขาจะเปิดให้ดูเลย ชื่นใจค่ะ

คุณผู้ชมครับสิ่งแบบนี้เนี่ยความรู้สึกแบบนี้
ความรู้สึกเป็นห่วงเป็นเด็กดี
มันเป็นสิ่งที่บางทีมันบอกหรือสอนกันไม่ได้
คือมันเป็นสิ่งต้องคิดได้เองว่า
เราเป็นห่วงพ่อแม่เราไม่ไปเราไม่ไป
คุณแม่โชคดีมากนะครับที่ได้ลูกคนนี้มาเกิดเป็นลูก
นี่แหละมันก็มาช่วยพยุงความรู้สึกเหนื่อย
จากการทำงานของเราได้ ที่แม่เจ็บเป็นอยู่หายเลย
บางทีคำพูดของเขาบางคำทำให้แม่น้ำตาไหลได้

ไม่เป็นไรคะฝุ่นเข้าตาเรื่องของฉัน
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกฝุ่นเข้าตาฉัน

สิ่งที่ฝันกันก็คือหัวใจหลักนี่คือเรื่องบ้าน
บ้านที่จะไปสร้างอยู่นี่อยู่ที่จังหวัดอะไรคะเบ้น

มีที่ค่ะซื้อเขานี่นะคะที่สาเหตุเป็นหนี้
ถ้างั้นเราไม่มีที่อยู่ยืมเข้ามาซื้อที่แปลงนี้
ไปกู้เงินมาซื้อที่
เพื่อให้ลูกอยู่ตารางวาครับ
น่าไม่เกินสองงานหรืองานกว่าอะไรประมาณนี้
ประมาณงานหรือสองงานนะคะ
บ้านที่อยากได้บ้านในฝันที่เบ้นวาดฝันไว้เป็นแบบไหนคะ

ชั้นเดียวแล้วก็ยกพื้นแล้วก็มีชานระเบียงหน่อย
ชานระเบียงค่ะให้พ่อกับแม่เอาไว้นั่งค่ะ
ค่ะปลูกผักเลี้ยงไก่ข้างบ้านค่ะ ไก่นะครับ
ก็คงไม่ใหญ่โตอะไรเท่าไหร่เพราะอยู่กันแค่สามคนก็สักสองห้อง
ก็มีห้องอเนกประสงค์ห้องหนึ่งไว้กินข้งกินข้าวนั่งเล่น

คะถ้ามันได้จริงมันเกิดขึ้นแล้วมันจะมีความสุขขนาดไหนอะคะ
ภาพมันสวยงามขนาดไหนในหัวใจเราภาพนั้น
เป็นภาพที่เราได้อยู่กับพ่อแม่ได้กอดพ่อกับแม่อย่างอบอุ่นค่ะพี่
ได้มีบ้านหนูก็จะตั้งชื่อบ้านว่าบ้านร้องไร่ให้ล้านค่ะ
เพราะทางรายการให้โอกาสหนูค่ะ
แค่นึกภาพแค่นี้หัวใจก็พองโตและมีความสุขแล้วค่ะ
ไม่ต้องไปแบกไปเสี่ยงชีวิตอะไรข้างนอกนะครับพอมีพอกิน
ค่ะในงบสองแสนนี้ค่ะขอให้ได้ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ
งั้นอย่ารอช้าค่ะคุณป่าค่ะครับอีกสักเพลงอีกสักหนึ่งเพลงได้เลยนะครับ
เครื่องกำลังเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ก็ฝ่าฟันเพลงที่สามมาได้นะครับ
เรียกว่าแบบโอ้โหหวาดเสียวทีเดียวนะครับเกือบใช้ตัวช่วยไปหมด
แต่ว่ายังโชคดีนะครับเปิดได้เพลงเก่งของตัวเองก่อน
เพราะฉะนั้นยังเหลืออีกหนึ่งแผ่น ในหนึ่งแผ่นนั้นก็ยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยอยู่
ถ้าคิดว่ามันแบบคราวที่แล้วอีกไม่ไหวอีกก็ต้องใช้นะ
นะครับแต่ตอนนี้มาฟังกันก่อนนะครับมาถึงเพลงที่สี่กันแล้วครับ
เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงเร็วเพลงนี้จะเป็นอุปสรรคเหมือนเพลงเร็วเพลงที่แล้วไหมคะเบ้น

ตอนนี้สามารถหยุดก็ได้ หยุดตอนนี้ก็รับสี่หมื่นบาทนะครับคุณแม่คุณพ่อสี่หมื่นบาท
แต่ว่าแหมมันห่างไกลกับ ไอ้บ้านของเราเหลือเกิน
ถ้าสู้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้หกหมื่น
เพราะว่าตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวภาวนาว่าเปิดมาแล้วเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลย
แต่ถ้าร้องผิดสี่หมื่นเหลือสองหมื่น
ยังไงซะเราก็ยังเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ

ตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
เบนส์ครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตอนนี้นะคะสถานะนะคะสุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
เพราะว่าเพลงนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวช่วย
เหลือใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ค่ะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วตัวช่วยตัวสุดท้ายแล้ว
ฝ่าฟันไปให้ได้ค่ะแผ่นที่เลือกได้ก็คือแผ่นที่สอง
แผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าแผ่นที่หกแผ่นที่หนึ่งและที่สาม
เลือกไปแล้วนะครับแผ่นไหนครับ
ยังไม่รู้นะคะว่าอะไรซ่อนอยู่หลังตัวช่วยหมายเลขหก
ครับเราก็เฝ้าแต่อธิษฐานว่าขอให้เป็น
ข้ามไปเลย แต่มันก็ไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่ายขอให้โชค
ไม่มีใครรู้ทั้งสิ้นนะครับมาดูกันนะครับ
ตัวช่วยแผ่นที่หกแผ่นสุดท้ายที่เลือกนะครับ
ที่กลัวที่สุดนะครับตัดไปได้เลยไม่ใช่นะครับ
โทรหาคนรู้จักไม่ใช่นะครับ ผ่านไปแล้วค่ะ
ร้องผิดได้หนึ่งคำไม่ใช่โอเค
ตอนนี้เหลือข้ามไปเลยกับอะไรคะคุณป่า ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับนะครับ
ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง และแผ่นที่หกนะครับที่เบนซ์เลือกก็คือ

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต